ท่านผู้ชมครับคนไทยเราเชื่อเรื่องของพระอาทิตย์ทรงกรดนะฮะ
ว่านำมาซึ่งความโชคดีมีชัย

ในการหาทางออกให้กับทั้งสิบสามชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำนะครับ
ปรากฏว่าเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับ
มีพระอาทิตย์ทรงกรดเกิดขึ้นครับนี่ฮะทางเหนือของถ้ำหลวง
เราเห็นชัดเจนเลยนี่ครับโอ้โหก็คือเกิดขึ้นช่วงเวลาสั้นไม่นานนะไม่กี่นาที

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยสอบถามไปยังหมอช้างเลยนะครับ
หมอดูชื่อดังหมอช้างทศพรศรีตุลา
หมอช้างบอกว่าในทางโหราศาสตร์การเกิดพระอาทิตย์ทรงกรดนั้นมีความหมายในเชิงบวก
พูดง่ายก็คือเป็นลางดีเป็นนิมิตหมายที่ดี
บางครั้งก็จะเห็นในช่วงเวลาของการหล่อพระพุทธรูปซึ่งก็จะเรียกว่าเลิกดี
เนื่องจากพระอาทิตย์ทรงกรดนั้นพระอาทิตย์เนี่ยมีความหมายถึงแสงสว่างทางออกชื่อเสียงและความสำเร็จ
หมอช้างยังเชื่อว่าเหตุการณ์พระอาทิตย์ทรงกรดที่เกิดขึ้นเหนือถ้ำหลวงในวันนี้
เป็นนิมิตหมายที่ดีน่าจะมีข่าวดีในเร็ววัน
แล้วก็ยังเป็นขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกคนด้วย
เพราะที่ผ่านมาก็มีเรื่องเครียดอยู่หลายวันนะฮะ
ส่วนหลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับก็อธิบายการเกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกรด
บอกว่าเกิดจากบรรยากาศของโลกในชั้นโทโพสเฟียที่เป็นบรรยากาศชั้นล่างสุด
แล้วก็เป็นที่อยู่ของกลุ่มเมฆจำนวนมากมีอากาศเย็นจัด
จนทำให้ละอองน้ำในอากาศแข็งตัวเป็นเกล็ดน้ำแข็งอนุภาคเล็กจำนวนมหาศาล

เมื่อดวงอาทิตย์ส่องแสงทำมุมกับเกล็ดน้ำแข็งอย่างเหมาะสม
ก็จะเกิดการหักเหและการสะท้อนของแสง
ทำให้เกิดเป็นแถบสีรุ้งคล้ายกับการเกิดรุ้งกินน้ำหลังฝนตก
แต่อันนี้ออกมาในรูปของแบบนี้ที่เราเรียกว่าพระอาทิตย์ทรงกรด
ก็เชื่อว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในเร็ววันนะคะ ครับ